สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ ครับ ได้ยิน ชัดเจนครับได้ยิน ชัดเจนครับ
ท่านได้ยินเราสองคนชัดเจนนะครับ

ท่านปลัดครับ ข่าวดีล่าสุดที่กระทรวงแรงงานเปิดเผยบอกว่า
พี่น้องแรงงานไทยที่อยากจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกครั้ง
หลังจากหนีภัยสงครามมาเนี่ยชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยสิครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจครับ ก็เดิมหลักการเดิมของอิสราเอลคือเมื่อท่านทำงาน
ครบ สามปีห้าปีสามเดือน นะครับครับ
ก็ไม่พอกลับเสร็จสัญญาเสร็จก็ต้องกลับ
ประเทศไทย พอกลับประเทศไทยไม่สามารถกลับไปทำงานครั้งที่สออืม

ทีนี้พอเหตุการณ์สงครามครั้งนี้นะครับ
แรงงานไทยที่กลับมาประเทศไทย
สามารถกลับไปทำงานโดยไม่ต้องถือว่าเป็น reentry visa
ก็คือสามารถไปทำงานกับนายจ้างเดิมหรือนายจ้างใหม่ได้นะครับ โดย อืมครับ
โดยสามารถไม่ต้องดำเนินการ ทำสัญญาใหม่กับนายจ้าง รายเดิมเลย
สามารถกลับไปทำงานได้อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับผม
ยังไงประสานกับใครหน่วยงานไหนครับท่าน
พาสปอร์ตก็น่าจะเป็นการยืนยันข้อมูลแรงงานได้อยู่แล้วว่า

โครงการที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างไทยกับอิสราเอล

แสนบาทหรือสองแสนบาทเนี่ยจึงเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง
จึงให้กระทรวงแรงงานเป็นคนดำเนินการโดยให้กรมการจัดหางานเป็นผู้รับผิดชอบในการ
ผมอยากจะถามเป็นความรู้นิดนึงครับว่าปกติแล้วที่บอกว่าสัญญาเนี่ยห้าปีสามเดือน
ก็คือว่าสามารถที่จะทำงานแค่ได้ในระยะเวลาสัญญาที่กำหนดเอาไว้ไม่สามารถที่จะต่อได้ใช่ไหมครับ
เป็นเป็นทางการอิสราเอลกำหนดเลยครับเป็นข้อตกลงระหว่างไทยกับอิสราเอลนะครับ เอ่อลงนามร่วมกันว่าแรงงานไทยสามารถไปทำงานได้ครั้งเดียว นะครับอืม ครับ

ด้วยครับท่าน อ่าใช่

ผม ใช่ครับ ครับครับครับอืม
ท่านปลัดครับ แรงงานไทยที่กลับมาแล้ว แล้วจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลที่อิสราเอลอีก
เมื่อสถานการณ์สงบเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆ ถ้าเขาจะต้องมีการจ่ายเพิ่มเนี่ย

ค่าใช้จ่ายถ้าจะเป็นก็เป็นเรื่องของค่าเครื่องค่าเครื่องบินอย่างเดียวนะครับ
ส่วนค่าใช้จ่ายค่าทำสัญญาหรือค่าใช้จ่ายจ่ายให้กับบริษัททางงานที่อิสราเอลไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับ อื
ถ้าเป็นประเด็นก็เป็นเรื่องของค่าเครื่องบินที่เดินทางไปอิสราเอลอย่างเดียว อ๋อ

แต่ว่าค่าดำเนินการอื่นๆนี่คือทางการจะประสานดูแลให้ทั้งหมดใช่ไหมครับ

แรงงานไทยที่กลับมาแล้วแต่ยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินพลุงพลังอยู่ครับทางกระทรวงแรงงานจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลยังไงเพิ่มเติมบ้างไหม

ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปครั้งแรกนะครับ

ประสานทาง ธนาคารที่เขากู้เงินไป
หรือแหล่ง กู้เงินที่เขากู้ไปอืม
ให้เขาสามารถมีการ กู้เงินโดย
ไม่มีดอกเบี้ยนะครับหรือผ่อนดอกเบี้ยเป็นระยะยาวให้มากขึ้นกว่าเดิม ครับ
เป็นวิธีการที่เราต้องคุยกับทาง ธนาคารที่เขากู้ไป
เช่นธกสนะครับ ที่กู้ไปกรณีเดินทางเป็นครั้งแรกนะครับ อืม
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ซึ่ง ถ้ารวมทั้งดอกทั้งต้นนี่ก็เหยียบประมาณเป็นแสน
นะครับ นั้นเป็นภาระที่แรงงานถือว่าเป็นเงินที่เขาครับ
ยังกังวลที่ว่ากลับประเทศไทยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ตรงนี้
เราก็ต้องไปเจรจากับธนาคารในการให้ ผ่อนการชำระหนี้ไปก่อนนะครับก็ถือว่าเป็น ครับ
ถ้าทำได้ก็เป็นเรื่องที่แรงงานก็จะ ถือว่าเป็นเบาเบาเบาในเรื่องของการ จ่ายเงิน
จ่ายค่า หนี้หรือจ่ายเงินผ่อนธนาคารนะครับผมถือว่าถ้าช่วยเขาตรงนี้ได้อืม
ก็เป็นเรื่องที่ แบ่งเบาภาระในการที่เขากลับมาประเทศไทยแล้ว ครับ
ไม่ต้องไปหาเงินมาใช้หนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ครับ
จะได้มีความชัดเจนเมื่อไหร่ครับคุยกับแบงค์แล้วจะช่วยลดดอกให้
หรือว่าช่วยเหลืออื่นๆสำหรับคนที่เป็นคนที่ไปกู้หนี้มาก่อนหน้านี้ครับ
จะแจ้งผลให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะครับ ครับ
หรือบางคนอยากกลับแต่เขาอยู่แบบผิดกฎหมายที่นั่นนะฮะ
เหล่านี้เราจะช่วยเขายังไงได้บ้างไหมครับท่านปลัดครับ
ครับคือถ้าผิดผิดกฎหมาย ก็ถือว่าสามารถกลับมาประเทศไทยได้นะครับ
ซึ่งทางรัฐบาลจะรับผิดชอบค่าเครื่องเดินทางกลับทุกเคสเลยนะครับ
ไม่ว่าเป็น แรงงานถูกกฎหมายหรือถูกกฎหมายนะครับ อืม ครับ
หรือกรณีที่ บางราย อยู่เกิน เวลาที่กำหนดก็สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้
ครับ นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับแรงงาน อืม
อยากให้กลับประเทศไทยเพื่อกลับมาเยียวยาสภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายนะครับ
ครับ ท่านครับผมขออนุญาตถามในส่วนของการเดินทางไปทำงานเวลาเขาไปอิสราเอล อืม
ขออนุญาตเจาะจงเป็นอิสราเอลแบบผิดกฎหมายเนี่ย
คือวิธีการคือไปด้วยวีซ่าท่องเที่ยวอย่างนี้เหรอฮะหรือว่าหรือว่ามีวิธีการยัง ไงฮะอ๋อ ไม่ใช่
ก็ไม่กลับประเทศไทยนะครับเพราะมีรายได้ที่ ค่อนข้างสูงเดือนละห้าหมื่น อ๋อ ครับ
บาท ก็ ยังอยากต่อ ครับ อืม
ก็กลายเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายหรือบางคน

ไม่ไปแจ้งทางบริษัทจัดหางาน ก็ถือว่าผิดกฎหมาย อืม
นี่คือที่มาของคำว่าแรงงานผิดกฎหมายที่อยู่ในอิสราเอล

อยากจะกลับประเทศไม่ว่าจะอยู่อย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตาม

ถูกบังคับให้ ทำงานอยู่แล้วฮะจะช่วยเขายังไงครับ อ๋อ นี่ต้องบอกข่าวดีว่าทางกระทรวงการต่างประเทศได้ นำ เอกสารพาสปอร์ตหรือเอกสารที่รับรองตัวบุคคลนะครับให้กับแรงงานที่ หนังสือเดินทางหายอาจจะโดนระเบิดโดนไฟไหม้จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมผมไปส่งคนคนงาน อืมครับ
ไทยเมื่อวัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ มีเจ้าที่จากกระทรวงต่างประเทศนำเอกสาร
แรงงานไทยที่กลับมาประเทศไทยและอยากจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกรอบหนึ่งเนี่ย
อันนี้คือครอบคลุมทุกคนทุกกลุ่มเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งที่ลงทะเบียนผ่านกับทางการและคนที่กลับมาเองซื้อตั๋วเองอะไรแบบนี้ครับท่าน
คนที่กลับมาเองที่ตัวเองด้วยครับสามารถกลับไปทำงานได้นะครับ
หรือนายจ้างรายใหม่ก็ได้นะครับ นี้ขอให้ฟังข่าวจากกระทรวงแรงงาน
อันนี้คือเฉพาะเคสที่ยังอยู่ไม่ครบสัญญาหรือเปล่าครับท่าน
ถ้าคนที่อยู่ครบสัญญาแล้วกลับมาหนีภัยสงครามมาแล้วอยากจะกลับไปอีก
ไปทำอาชีพไปหาเงินอีกได้ไหมครับ
ถ้าครบสัญญาแล้วคงคงกลับไปไม่ได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตาม เงื่อนไขของเอ่อที่เราตกลงกับทางการอิสราเอลแล้วนะครับ อืม
เขายัง มีความจำเป็นต้องต้องมีการหาเงินเพื่อมาใช้หนี้
มาเป็นรายใหญ่ของครอบครัว ที่ประเทศไทยอีกนะครับ อืม

ตัวเลขล่าสุดที่มันก็เกือบๆจะแตะ แปดพัน แล้วเนี่ยคิด
ติมนะครับ